มาดูกันต่อกับคนนี้นี่ก็สดร้อนเหมือนกันค่ะ
คือเธอตกเป็นข่าวท้อกระทาวมาหลายครั้งมากแล้วนะคะ

เชิญสื่อมวลชนไปเคลียร์เลยคุณผู้ชม

ชอบแฮชแท็กมากบอกว่าคนเงียบไม่ใช่คนผิดเสมอไป
ตอบทุกประเด็นแบบชัดไปเลยค่ะ

เคลียร์ตั้งแต่ตอนที่มีปัญหาดราม่ากับอดีตสามี

ตอนนั้นเนี่ยมีการโพสต์สาดโคลนกันไปมาค่ะ
ลามไปถึงล่วงเกินบุพการีของฝ่ายหญิงค่ะ
รุนแรงถึงขั้นที่เธอรับไม่ได้ค่ะ
และไหนจะโดนอดีตสามีนอกใจอีก

ซึ่งน้ำหวานก็มาพร้อมหลักฐานแชทค่ะ
เอามาโชว์เห็นจัดเลยคุณผู้ชมนะคะ

ยังมีดราม่าครบซ้อนไฮโซแชมป์หวานใจคนปัจจุบันนะคะ
รวมไปถึงดราม่าสนั่นโซเชียลกรณีที่คุณรัศมีแขไง

ถูกต้องนะคะที่ถูกคุณไฮโซแชมป์ทำร้ายร่างกายค่ะ
จนเรื่องราวบานปลายฟ้องร้องกันค่ะ

ต้องบอกว่าน้ำหวานเนี่ยคือผู้หญิงที่เจอโอ้โหอุปสรรคชีวิตเยอะมากจริงๆค่ะ
กลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยคุณผู้ชมตามที่เห็นในภาพเนี่ยค่ะ
เอาเป็นว่าเราไปฟังทั้งหมดนะคะ
หลากหลายประเด็นที่เธอจะออกมาเคลียร์จากปากของเธอเลย
การที่หนูได้ตัดสินใจแต่งงานกับเขา
ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากแต่งงานแล้วก็เลิก
แต่หนูอยากมีชีวิตที่มีความสุขจริง
เรื่องผู้หญิงเป็นรุ่นน้องหนูแล้วพี่เขาก็คือทักไป
ว่าแบบหาแฟนให้พี่หน่อยพี่อาจจะอยากนอวอเรื่องแม่
คือจริงแล้วเนี่ยแม่หนูป่วยเป็นมะเร็งที่สมองระยะสุดท้าย
พี่เขาได้ โทรไปหาเพื่อนหนู ว่าเออแม่น้ำหวานป่วยเหรอ
เดี๋ยวก็ตายแล้วอันนี้คือหนูโกรธมาก
เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วหนูว่าเขาไม่ควรทำแบบนี้ด้วยซ้ำ
ก็สำหรับเรื่องพี่แชมป์ หนูก็ยืนยันนะคะว่าหนูไม่ได้ครบซ้อน
ได้ตัดสินใจ เลิกกับเขาแล้วก็จัดการอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้ว

แต่ในระหว่างนั้นอาจจะมีแบบเรื่องการหย่าเพราะว่าพี่เขาเนี่ยยื้อยื้อการหย่ามานานมาก
อย่างในกรณีของรัศมีแขเราอยากจะเคลียร์ตรงนี้ยังไงบ้าง

ทำไมถึงต้องฟ้องรัศมีแขกลับมา
เป็นคนกลางหนูก็ไม่พูดดีกว่า
หนูก็ย้ำอีกครั้งนึงนะคะว่าที่หนูพูดในวันนี้ทั้งหมดเป็นเรื่องจริงค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องย้ำอีกทีนะคะว่าสิ่งที่เรานำเสนอตรงนี้เป็นสิ่งที่คุณนวัลเขาอ้างว่านะคะ
อย่างเช่นกรณีที่อดีตสามีไปมีคนอื่นเขาอ้างว่าเขาจับได้

และที่สำคัญนะคะเธอบอกเลยว่าตอนนี้เธอฉีกทะเบียนสมรสนะคะก็คือ
หย่ากับอดีตสามีเรียบร้อยแล้ว

ต้องนี่ชัดเจนไปเลยนะคะพร้อมเริ่มต้นชีวิตใหม่กับไฮโซแชมป์ค่ะ
ไม่แคร์นะคะคนก็เมาส์เยอะบอกว่าคุณแชมป์เนี่ยเป็นไฮโซปลอมนะคะ

น้ำหวานยืนยันนะคะว่าไฮโซแชมป์เนี่ยเป็นคนอ่อนโยนเวลาอยู่ด้วย
แล้วก็เป็นคนเอาใจใส่รายละเอียดเล็กน้อยน่ารักมาก
ตอนแถลงข่าวค่ะเขาบอกว่าคุณแชมป์เป็นคนที่ดูแลเธอดี